เรื่องเมาส์มอยมาฝากด้วยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองคุณผู้
ใช่นะคะโอ้เดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะคะแชร์แหม่มณีแม่มะนาวล่าสุดมีแชร์ใหม่ค่ะ

จริงไม่ใช่แชร์ใหม่จำได้ไหมคะปีที่แล้ว
แชร์แม่เอมมี่อารมวันไงคะคุณผู้ชม
มที่มาแถลงข่าวที่บันเทิงไทยรัฐเนี่ยแหละค่ะจำได้ไหมคะล่าสุดนะคะข่าวมันก็รวบตึงพัวพันมาจนถึงปีนี้

อัดคลิปค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นไวรัลจริงมันประมาณสามวันที่แล้ว
เอมมี่เสียใจมากเลยไม่ไหวแล้ว
อย่างตามคลิปนะ ก็คือเรื่องราว ขนาดนั้นเลยนะเออมีเรื่องอะไร
คือนางต้องประกันตัวตลอดคุณผู้ชมเล่าให้ฟัง
คดีแชร์เนี่ยคือมีคนสมมุติแจ้งความจับนามใช่ไหมสิบเจ้า
นางก็ต้องไปประกันตัวแต่ละคดีแต่ละคดีทีละครั้งทีละครั้งคุณผู้ชม
ทีละครั้งเนี่ยใช้เงินเยอะมาก ล้านสองก็มี เจ็ดแสนก็มี โอ้โฮ โอ้
ล่าสุดเนี่ยไม่มีเงินคือจะโดนจับแล้วคุณผู้ชม
คือเมื่อวานเนี่ยไปขึ้นศาลแล้วนะคะก็คือแบบต้องประกันตัว
ทนายเนี่ยต้องถอดเสื้อออกเลยนะคะคือเขาบอกว่าไม่มีเงินไง
แล้วคือทนายยอมให้ตัวเองประกันออกมา
คือโชว์เลยว่ามันไม่มีจริงเนี่ยเงินไม่มีที่จะประกันแล้ว
ซึ่งตอนที่นางอัดคลิปกินยาฆ่าตัวตายคุณผู้ชมค่ะนางบอกว่านางกินไปแล้วเม็ดหนึ่ง

ไหนเอมมี่ ก็คุณอาช่วยบ้างค่ะ แล้วก็ทำงานทุกวันนี้คือไม่มีวันหยุดเลย
บอกว่าเสียโป้จะมาช่วยใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะคือไม่ใช่ว่าเขาจะมาช่วยเอมมี่ไปขอความช่วยเหลือจากเขาไม่กิ๊กเลยค่ะอืมเสี่ยโป้เนี่ยรู้จักเพราะว่าเขาเคยติดต่อให้ไปไลฟ์สดคืนนั้นตัดสินใจก่อนจะกินยาค่ะตัดสินใจทักเสี่ยโป้ไป บอกว่าเฮียมาประกันตัว ค่ะ
สรุปก็คือเดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือเงินเนาะ
พรุ่งนี้มาคะเห็นว่า อ่าพรุ่งนี้พรุ่งพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
นะคะก็สัมภาษณ์เสียโป้มาแล้วเสียโป้ให้ห้าหมื่น
นะคะแต่ว่าจริงนัดคือเลื่อนมาเป็นเวลาตอนเที่ยง
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก่อติดแน่นอนติดตามดูได้นะคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เสียโป้มาอีกแล้ว
แล้วเงินมาจากไหนแล้วเอมมี่ทำไมผัวพันอีลุงตุงนัง

มันต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคะแต่ก็เห็นใจเอมมี่เหมือนกันนะ